กลับมาในช่วงของสายตรวจโซเทียลนะคะ
นอกจากน้องเฟื่องจะมีแอปพลิเคชันมาแนะนำว่า
ควรโหลดในช่วงสงครานมีเรื่องราวดี
นักเรียนหญิงเรียนเก่งแต่จริงแล้วน้องเขาลำบากมาก
อาศัยวัดอยู่กับคุณพ่อแล้วก็อยู่ที่วัด

ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าคนเราเนี่ยเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นได้นะคะ
จะพาไปทำความรู้จักกับน้องแน็ตนะคะ เด็กหญิงวัยอายุ สิบหก ปีนะคะ
ฐานะที่บ้านยากจนแต่ว่าเรียนดี
และเธอมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นครูค่ะ
นางสาวปภาดาด้วงยาหรือว่าน้องแน็ก

กำลังช่วยคุณครูทำความสะอาดห้อง

ซึ่งก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ช่วยกันทำกับเพื่อนๆเป็นประจำค่ะ

ถึงสภาพความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างยากลำบาก
เพราะว่าน้องแน็กอยู่กับพ่อเพียงแค่สองคนนะคะ
ต้องอาศัยอยู่ในสาราธรรมสังเวศของวัดสว่างอารมณ์

เรื่องราวนี้หลังจากถูกแชร์ออกไปในโลกโซเชียล

และให้กำลังใจน้องแน็กกันอย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะ

เดินทางไปสัมผัสกับชีวิตของน้องแน็ก

อำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
น้องแน็กเนี่ยปัจจุบันอายุ สิบหก ปีนะคะ
กำลังจะเข้าชั้นม สี่ โรงเรียนลานกระบือวิทยา จังหวัดกำแพงเพชร
เปิดเผยว่าคุณพ่อชื่อนายรวยด้วงยาอายุห้าสิบเจ็ดปี

แล้วก็ออกจากบ้านไปทำงานที่จังหวัดจันทบุรี
ก่อนจะย้ายไปทำที่กำแพงเพชร
แล้วก็ต้องอยู่กันลำพังสองคนพ่อลูกค่ะ
เนื่องจากคุณแม่ของน้องแน็กเนี่ยเสียชีวิตไปตั้งแต่น้องแน็ก
อายุเพียงสามขวบเท่านั้นเองค่ะ
ก่อนหน้านี้หนูอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
พ่อทำงานรับจ้าง ทำสวน
แต่ว่ามีคนเขาลงไปแล้วเขาบอกว่า
ทำงานที่นี่จะได้เงินเยอะกว่าที่นั่น
พ่อก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำงานที่นี่ค่ะ
พ่อมาทำงานตัดอ้อยแต่ว่าพ่อไม่เคยตัดมาก่อน

อยู่ไปสักพักงานตัดอ้อยก็เริ่มหมด

พ่อจึงออกมาจาก เจ้า ออกมาจากบ้านของเถ้าแก่
แล้วไปอาศัยขออาศัยอยู่กับบ้านเพื่อนสักพักนึงค่ะ

แต่อยู่ไม่ได้สักพักนึงพ่อก็เกรงใจเขา
เราก็เลยออกมาอยู่ที่วัดกันค่ะ

ขณะที่อาศัยอยู่ที่วัดค่ะ
จะได้ความช่วยเหลือจากเพื่อน
ที่ก็ช่วยทำกับข้าวไปส่งให้
เช้าเย็น แล้วก็นำสิ่งของเครื่องใช้ไปให้
ต่อมาได้ไปทำงานที่ร้านเฟอร์นิเจอร์อยู่พักหนึ่งนะคะ
แล้วก็ตอนนี้มาอาศัยอยู่ที่พักคนงานของนางประนอมพยม
ซึ่งก็รับทั้งสองพ่อลูกไปอาศัยอยู่ชั่วคราวค่ะ
ส่วนอนาคตของเด็กหญิงคนนี้น้องแน็ก
เธอตั้งเป้านะคะว่าจะเป็นครู

แล้วก็สามารถใช้ความรู้ที่มีถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้
ปัจจุบันเนี่ยการดำเนินชีวิตมีแค่ไหนก็ใช้ทำแค่นั้นค่ะ
ส่วนไปถามความคิด เห็นของคนใกล้ชิดนะคะ แล้ว ในส่วนของเราเนี่ย
น้องเก๋นางสาววราพรเกิดช้างอายุ สิบหก ปี
เป็นเพื่อนสนิทที่เคยที่คอยช่วยเหลือน้องแน็กโดยตรงเนี่ย
ก็ทำอาหารทำกับข้าวไปส่งเช้าเย็น
น้องแน็กเล่าว่าเล่าว่าน้องแน็กนะคะเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น
มีอะไรก็ให้คำปรึกษาตลอดแต่เป็นคนขี้เกรงใจค่ะ
ด้านนายอรันหนองหลวงนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหลวง
ก็บอกว่าน้องแน็กเป็นเด็กที่มีผลการเรียนโดดเด่นเป็นพิเศษ
ผลสอบนักเรียนยอดปัญญาในกลุ่ม ห้า สาระการเรียนรู้
ได้คะแนนรวมสูงที่สุดทั้งประเภทเดี่ยวแล้วก็ประเภททีมค่ะ
ส่วนการสอบโอเน็ตเนี่ยก็ได้คะแนนสูงสุด
หัวดีเป็นเด็กหัวดี ซึ่งน้องแน็กเนี่ย

ไปยังวัดสว่างอารมณ์ที่เคยอาศัยอยู่ระยะหนึ่ง
สภาพเป็นสาลาเล็กชั้นเดียวอยู่ข้างสาลาใหญ่
แล้วก็มีห้องน้ำห้องสุขาหลายห้องอยู่ด้านข้าง
โดยบอกว่ากางมุ้งอาศัยนอนบนสาราที่โล่งๆอย่างนั้น
ส่วนห้องเล็กๆด้านข้างทางวัดเนี่ยก็เอาไว้ใช้เป็นที่เก็บของค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวชีวิตของเด็กสาวคนนึงนะคะ
แม้จะยากจนแต่มุมานะฝ่ายดี
ซึ่งก็คงต้องอาศัยกำลังใจจากสังคมค่ะยื่นมือเข้าช่วยเหลือ
เพื่อให้น้องก้าวถึงจุดหมายที่ดีในอนาคตต่อไปนะคะ
เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ชื่นชมนะคะ
น้องเขาคุยกับผู้สื่อข่าวไปก็น้ำตาไหลไปร้องไห้ไปด้วย
คือน้องเขาตั้งใจแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดี

ถึงแม้ว่าจะเกิดมาลำบากขนาดไหนยากจนขนาดไหน
แต่ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเอง ค่ะ อยู่ ที่ใจเรา ใช่ ค่ะ
อยู่ที่ความตั้งใจความทำดีของเรา
ทุกอย่างนะคะทำดีสิ่งดีก็จะเห็นผลแบบนี้แหละ
คนในสังคมก็ออกมาแชร์กันแล้วก็เดี๋ยวเชื่อว่าจะมีความช่วยเหลือไป
อย่างต่อเนื่อง ถูกต้อง บางคนเนี่ยมีอากาศเออมีโอกาสที่ดีกว่าน้อง
แต่ว่าเรียกได้ว่าใจไม่สู้เท่าน้อง

ไม่ว่าเราจะเกิดมาแบบไหนเรามีความตั้งใจดี
เราสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้
เชื่อว่าน้องแน็กก็จะเป็นหนึ่งในเด็ก
ที่จะต้องเห็นอนาคตของน้องไปไกลแน่นอนค่ะ